ที่เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า
สามีภรรยาคู่นี้เขาช้ำใจมากเลยค่ะ
บอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้ตังค์หกพันบาท

แล้วเขาบอกว่าคุณต้องโอนค่าดำเนินการไปให้ก่อน

โอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้มาพร้อมกับเงินหก

กลายเป็นว่าโอนค่าดำเนินการไปรวมแล้ว หมื่นห้าพัน

ก็เลยร้องมาบอกว่าให้ไทยรัฐช่วยด้วย

นายวีรพัฒน์ธัญเจริญอายุสามสิบเจ็ดปีและนางสาวกนกวันตรีเมฆอายุสามสิบเก้าปีสองสามีภรรยาชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นำหลักฐานการแชทสนทนา
และสลิปการโอนเงินไปแจ้งความที่สพนังรอง
หลังจากถูกแก๊งมิจฉาชีพทักเข้ามาในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ส่งข้อความมาหลอกล่อบอกว่าเป็นผู้โชคดี
จะได้รับเงินรางวัล หกพัน บาท
โดยบอกให้แอดไลน์จากลิงก์ที่ส่งไปให้
เมื่อติดต่อกลับไปเพื่อขอรับเงินรางวัล
ถูกหลอกให้โอนเงินค่าดำเนินการก่อน
ทำให้ทั้งสองคนหลงเชื่อโอนเงินไปให้สิบสี่ครั้ง
ครั้งละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มิจฉาชีพบอกว่าเงินที่โอนไปเป็นค่าดำเนินการ
และจะได้คืนทั้งหมดพร้อมกับเงินรางวัล หกพัน บาท

กลับไม่ได้เงินรางวัลจริงตามที่กล่าวอ้าง

เขาก็ไม่ได้โอนมาให้เหมือนอย่างที่เขาบอกเราไง

คุณต้องมีเงื่อนไขค่ามัดจำ
คุณต้องเงินโอนเงินเท่านั้นเท่านี้อีก
ก็โอนไปเรื่อย

กับเราอะนะว่าเขาจะให้เงินเราคืน

เธอกับสามีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

และยังต้องดูแลยายที่นอนป่วยติดเตียง
เงินที่โอนไปเป็นเงินที่เก็บสะสมไว้
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้เงินก็หายากลำบากอยู่แล้ว

อย่าหลงเชื่อเหมือนกับเธอและสามี
เพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อถูกหลอก
ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ อย่าหลงเชื่อนะคะคุณผู้ชม